ออฟ

ก็จะต้องตรวจสอบให้มันดีบริษัทเป็นยังไงเป็นยังไง
คือพอมีเรื่องขึ้นมาเป็นไงล่ะ

โกงเขาล่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆราคาถูกอย่างเดียว
หรือว่าอย่างงี้คือฟังคำพูดแล้วไม่ได้เช็คเขาอะแล้วก็ถูกหลอก
แชร์ทุกอย่างเป็นปัญหาหมด ใช่ไหมอีกกี่รายล่ะแชร์ นะ
แล้วรัฐบาลจะทำยังไงล่ะใช่ป่ะถ้าสมมุติมันทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วทั้งหมดผิดขึ้นมาหมด
รัฐบาลต้องไปดูแลกฎหมายมันไม่ใช่ ผมก็อยากจะดูแลนะเพียงแต่กฎหมายมันทำไม่ได้
มันก็เป็นเรื่องของการฟ้องร้องอะไรก็ว่ากันไป นะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง